ที่ระยองครับกลุ่มวัยรุ่นเอารถกระบะเงินเหลือหรือไงล่ะน้องเอ้ย
เอายางมาเบิร์นในยุคน้ำมันแพงแบบนี้
เอายางมาเบิร์นโอ้โหควันดำชาวบ้านเขาเดือดร้อนลองดูฮะ
โอ้โห มีโยนธงให้สัญญาณด้วยพี่เบิร์ต นี่มัน จะ burn หรือมันจะพ่นหมึกอะ
เขาบอกเร่งเครื่องเบิร์นยางกันแล้วก็ปล่อยหมึกด้วย

ส่งเสียงดังไปทั่วแล้วก็เร่งเครื่องขับออกไปฮะ
ท่ามกลางนะครับเสียงเชียร์ของพักพวก
อย่างที่ดอมบอกอะไรนะมีคนคอยปล่อยปล่อยตัวใช่ไหม

บนถนนวังตะผินซอยสุพรรณ
ใกล้กับงานคอนเสิร์ตสไตล์สายโจ๊ะนะฮะ
ที่จัดอยู่ข้างปั๊มน้ำมันในพื้นที่หมู่สี่
ตะบนปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ

เที่ยงคืนปิดถนนแข่งกันเลยเนาะ

แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมาก

เพราะว่ามีใกล้พื้นที่มีคอนเสิร์ตใช่ไหม
ส่วนบนถนนพบร่องรอยยางสีดำนะครับ

บางคนบอกโอ๊ยหลับแล้วเมื่อคืนไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
นั่น ล่าสุดตำรวจสภปลวกแดงนะครับ

ชาวบ้านอาจจะมีเหตุผลของเขาที่ไม่บอก
ตำรวจสภปลวกแดงเก่งมากครับ
จนรู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดแล้ว

ดำเนินคดีเชื่อว่าจะได้ตัวทั้งหมดเร็วนี้ครับ

ค่ะ เดี๋ยวรอดูผลงานนะคะ ครับ